เพราะว่าลูกชายตามหาคุณแม่
คุณแม่หายออกจากบ้านไปนานถึงห้าวัน
ไปเจออีกทีดูสิครับพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

เป็นศพแล้วก็ยัดอยู่ในตู้เย็นตู้แช่ตู้นี้ครับ

แล้วอะไรที่ทำให้ลูกชายรู้ว่าร่างของแม่

แล้วจู่ทำไมไปเป็นศพอยู่ตรงนั้นได้
ตำรวจโรงพักวัดโบดในพื้นที่พิศนุโลกครับ
พร้อมกับพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบ

เจอศพยัดร่างไว้ในตู้แช่ที่ไม่ได้ใช้งาน

ร่างผู้ตายเนี่ยคือร่างของคุณจันทิราอายุห้าสิบแปดปี
ก็น่าจะตายมาหลายวันแล้วนะครับ
ด้วยสภาพศพและกลิ่นอะไรต่างๆ

มันมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่ตรงกัน

คุณผู้ชมมาติดตามพร้อมกันครับ
เบื้องต้นลูกชายบอกว่า

ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่สิบสี่พฤศจิกายน

แม่เนี่ยมีอาการป่วยทางจิต

ลูกชายเล่าเพิ่มเติมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พี่อุ๋ยครับ ค่ะ สิบสี่ พฤศจิกายน

ตอนนั้นลูกไปปลุกแม่
แม่ตื่นมาก็ยังพูดคุยกันปกตินะ

เย็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเจอ

ไปเจอจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของคุณแม่

ต้องให้โอตามใช้หนี้เจี๊ยบ
ไปกรุงเทพโอจะได้สบายใจ

รู้สึกเอ๊ะแปลกตกลงแล้วยังไง

เหมือนกับว่าตัวเองอาจจะเป็นเมียที่ไม่ดี

แล้วทำให้ฝ่ายชายก็คือคู่ชีวิตที่เป็นสามี

เดี๋ยวเธอจะไปกรุงเทพแล้วจะไม่สร้างปัญหาอีกหรือเปล่า
ถ้าถอดจากข้อความที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยนะฮะ
ลูกชายบอกอีกครับว่านอกจากเจอจดหมายแล้ว
แม่มีอาการทางจิตรักษาอาการต่อเนื่องมาสองปี
แม่กินยาอยู่ตลอดนะไม่ได้ขาดยาด้วย
เคยหายออกจากบ้านไปนาน สามถึงสี่ วันแต่สุดท้ายก็ตามตัวจนเจอ หลังๆแม่บ่นเครียดเรื่องของเงิน
ทั้งในระบบทั้งนอกระบบ แล้วถูกตามทวงจนต้องปิดมือถือหนีอะครับ ล่าสุดครับ สิบโมงเช้าที่ผ่านมากำลังจะไปทำงาน
จู่มันมีกลิ่นเหม็นแรงมากมาเตะที่จมูก
จากตู้แช่ไก่ซึ่งไม่ได้ใช้งานปลั๊กก็ไม่ได้เสียบ
พอไปเปิดดูปรากฏว่าลูกตกใจมากเห็นขาแม่โผล่ออกมา
เลยรีบไปบอกญาติญาติที่อยู่ใกล้บ้าน

ผมกำลังจะไปทำงานครับทีนี้ผม เอกใจ
ผมก็ไปเปิดตู้เย็นดูก็เจอขาแม่

แต่ถ้าไอ้กลางคืนก็จะผมกับแฟนผมแฟนแล้วก็พ่อครับ
หนี้สินเนี่ย อืมเป็นหนี้เยอะเหรอ ครับ อืมหนี้หนี้หนี้
นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยนะ นอกระบบด้วยในระบบ

มีโดนขู่โดนอะไรอย่างนี้ไหม อ๋อ มีโทรตามครับ ทีนี้สามีผู้ตายครับให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าที่ผ่านมาเมียมักจะกินยาเกินขนาดบ้างบางครั้งกินแล้วหลับไม่ตื่นสามวัน
พี่อุ๋ยคุณผู้ชม ก่อนเกิดเหตุคืนวันที่ สิบสี่ ทะเลาะกับเมียเรื่องเงินเรื่องหนี้ อะฮะ

แล้วพอรุ่งเช้าวันที่ สิบห้า อันนี้ฟังให้ดีนะครับ
รุ่งเช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนยังคุยกันปกติ
เมียยังทำอาหารทำกับข้าวให้กิน

เมียบอกว่าอยู่บ้านแล้วได้ยินเสียงหมาเห่า

ก็โล่งใจว่าอะเมียอยู่บ้านจริง อืม
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกแปลกๆไหมครับ
ขัดกับคำให้การของลูกชายก่อนหน้านี้ไหม
เรื่องวันที่หรือเปล่า ลูกชายบอกว่าแม่หายไปเย็นวันที่สิบสี่ ใช่ ค่ะ

วันที่สิบห้ายังเจอเจอยังคุยเมีย
ทำกับข้าวให้กินยังโทรหาและรับสายอยู่เลย
ตกลงหายไปวันไหนกันแน่ แล้วเกิดอะไรขึ้น นั่นสิ
ตอนนี้ที่คาใจคือทำไมถูกฆ่าแล้วไปยัดในตู้แช่ได้
แล้วมีเทปกาวปิดปากเอาไว้
นี่คือความสงสัยของสามีผู้ตายครับ
กันครั้งสุดท้ายล่าสุดเมื่อไหร่ครับคุณลุง
จำไม่ได้แต่ผมวันสุดท้ายผมทะเลาะกัน

แล้วข้างเช้าก็ตื่นมาก็หุงข้าวหุงปลาให้ผมไปทำงานปกติ
ประมาณสักบ่ายโมงหรือบ่ายสองผมก็เป็นห่วงอะ
เพราะมันชอบหนีชอบไปเรื่อยไง
อยู่ไหน อยู่บ้านเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าในแซมด้วยในโทรศัพท์
อยู่จริงเข้าใจไหมอ่าแค่นั้นแหละแล้วผม

คือมีเทปเหรอมีเทป เห็นเขาบอกอะมีเขาเทปแปะปากอะ
แต่ครั้งนี้เรายังไม่เชื่อว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย

แต่ผมก็ขาใจที่มันปิดปากเนี่ย

อันนี้เป็นข้อมูลในฝั่งของสามีผู้ตายนะครับ
เรื่องทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานและส่งศพไปชนะสูตร
ในเบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นข้อสงสัยใดๆทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นการถูกฆาตกรรมจากปัญหานี่นอกระบบหรือเปล่า
หรือว่าฆ่าตัวตายด้วยวิธีแปลกและพิษดารหรือปมเหตุอื่น
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ